ส่วนเรื่องนี้เป็นความสูญเสียที่เกิดจากการ ทำผิดกฎจราจร ฮะ
คุณนัทพงศ์อาจจะคิดว่านิดเดียวนะคะกลับรถในที่ห้ามกลับรถ
แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถใหญ่นะคะเป็นรถเทลเลอร์
กลับรถในที่ห้ามจับกลับรถแล้วก็รถกระบะเข้ามาทางตรงเนี่ย
ก็พุ่งชนเข้าอย่างจังคนในรถกระบะเสียชีวิตทั้งสองคนค่ะ
โอ้โห เนี่ยค่ะเป็นนาทีชีวิตของคนขับรถกระบะเลยคุณผู้ชม
ดูเทลเลอร์เนี่ยค่ะตรงจุดนี้เขาห้ามกลับรถ
เขาให้ฝั่งนู้นกลับ อ่าแต่ว่าคันนี้กำลังจะกลับก็เลยชะลอ
เพราะฉะนั้นกระบะที่กำลังมาตรงเนี่ยก็พุ่งชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
สุดท้ายคนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นี่คือตรงบริเวณบ้านโคกกระชายนะคะ
หน้าโรงศรีนำชัยกิโลเมตรที่แปดสิบเก้านะคะ

ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางไปช่วยเหลืองัดร่างผู้เสียชีวิต
ออกมาจากรถกระบะคันนี้เพราะชนกับเทลเลอร์นี่แบบ
คือหนักมากจริงนะคะ
ถนนเนี่ยเป็นถนนสี่เลนนะคะมีเกาะกลางถนนนะคะ
รถกระบะคันนี้เนี่ยดัดแปลงเป็นรถเครื่องเจาะน้ำบาดาน
สภาพหน้ารถยนต์เนี่ยพังเสียหายนะคะ
อุปกรณ์เครื่องมือช่างกระจายทั่วถนนเลย
ผู้ขับขี่ที่อยู่ในรถคันนี้สองคนเนี่ย
ติดอยู่ในรถนะคะเสียชีวิตนะคะ
ก็คือนายคุณากรเหมาะหมายอายุสิบหกปีนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือนายเพลจันสิริอายุหกสิบปี
ทั้งสองคนนี้เป็นลุงเป็นหลานกันนะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยร้องไห้นะคะ
แม่เนี่ยได้แต่ตะโกนว่าไม่จริงไม่จริงลูกยังไม่ตาย
คือร้องแบบนี้จนเป็นลมล้มพับไปนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกเทลเลอร์
ทราบต่อมาชื่อว่านายเสมอโพแก้ว
ก็ยืนรอตำรวจกับประกันนะคะ
แล้วบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาชะลอเพื่อจะกลับรถตรงนี้
แล้วรถกระบะวิ่งมาชนท้ายเขาเองไม่ได้ยินเสียงเบรกเลย
ก็ไม่ขอพูดอะไรเดี๋ยวรอประกันอย่างเดียวนะคะ

หลานเป็นคนขับรถก็จะไปรับจ้างเจาะน้ำบาดาน
เดินทางออกจากบ้านเมื่อเช้าตอนเก้าโมง
จะไปเจาะน้ำบาดานแล้วแม่เขาบอกว่า
เพื่อน ออกมาทำธุระตรงนี้
แล้วเห็นว่ารถลูกชายเกิดอุบัติเหตุก็เลยให้มาดู
เธอก็รีบมาปรากฏว่าใช่จริง
พอเห็นเนี่ยถึงกับเข่าสุดเลยนะคะ
ตำรวจก็จะเชิญตัวคนขับรถบรรทุกเทลเลอร์
มาให้ปากคำที่สพเทนมีที่จังหวัดสุรินท

และกลับรถในจุดห้ามยูเทิร์น
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ